เจ้าชายสายมูไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

ไปทำบุญเนื่องในวันออกพรรษานั่นเอง
เจ้าตัวเนี่ยนับถือองค์พญานาคมากเลยนะ
แล้วก็เขาเนี่ยแบ่งเคล็ดลับการมูเตลู
มูอย่างไรให้มันปังตามไปเลยคุณผู้ชม

ชาวบ้านเนี่ยเขารู้จักกันในชื่อของวัดหลวงพ่อใส
โด่งดังเรื่องของการขอโชคลาภ
และการของานให้ประสบความสำเร็จ

จะมีการทำบุญกับระคังเงินระคังทองโอ้โห
ตามความเชื่อที่ว่าหากได้แขวนระคังในโบสถ์แห่งนี้แล้ว

เทวดาเนี่ยเขาได้ยินเสียงเก้งเก้งเก้งเนี่ยของเรา
จะประทานพรให้สมดังปรารถนา

ส่วนดุดดิวเขียนชื่อรายการบันเทิงไทยรัฐ

เสริมความปังให้รายการเราไปเลยสาธุ
เดี๋ยววันนี้ขอเรตติ้ง ศูนย์จุดหก เลยนะคุณผู้ชมนะ

ว่าวัดนี้เขามีชื่อเสียงเรื่องการขอโชคลาภ

เป็นการเก็บสถิติตัวเลขเอาไว้ด้วย

เอาล่ะน้องก๊อตเนี่ยบอกว่าชอบเลขนี้
จะเรียงเป็นเฮ้ยแปดหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดแปดค่ะ
ก็ได้หมดเลยนะพี่ มันเป็นชุดที่แบบตัวเลขที่สวยทั้งสามตัวเลขเลย หมดไม่ติดเลย เนี่ย
หนึ่งเจ็ดเลขวันเกิดฉันกลับมาอีกแล้ว เอาแล้ว

ตั้งแต่เดือนที่แล้วเดี๋ยวงวดนี้ลุ้นกันคุณผู้ชม
แล้วก็ต่อไปดีกว่าค่ะสถานที่เช็คอินต่อไปคือพระธาตุกลางน้ำ
ร่องเรือมาหารักสัก ครา เอ อ
อันนี้ไม่ได้หารักนะคะเราล่องเรือไปสักการะพระธาตุ
เชอรี่ เชอรี่ก็พูดตรงไปสักเขินเลยเออนะคะ ได้แล้วไงเลขเมื่อกี้นะ
นี่แหละร่องเรือไปสักการะพระธาตุตามความเชื่อ
ว่าสถานที่แห่งนี้มีพญานาคปกปักรักษาอยู่

ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีก่อนทุกครั้ง
ขอนะหลังจากนั้นเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรแบบลงรายละเอียดแบบชัดเจนนี่
อกจากนี้ค่ะยังมีเคล็ดลับอะไรอีกไปฟังน้องก๊อตกันเลยค่ะ
เคล็ดลับของน้องก๊อตนะพี่คือเราไปที่ไหนต้องเอาบุญให้ก่อน
เราเป็นผู้ทำบุญสะสมบุญได้เราต้องเอาบุญให้ก่อน

กลับมาโอเค อะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้น้องก๊อตอวยพร ใช่ครับ
แฟนๆที่ติดตามรอชมอยู่ทางหน้าจอไทยรัฐหน่อยค่ะก็
ออกพรรษาปีนี้นะครับน้องก๊อตก็ขออวยพร
เอฟ ซี แฟนคลับบันเทิงไทยรัฐแล้วก็ เอฟ ซี น้องก๊อตทั่วประเทศไทยนะครับ
ก็ขอให้การงานรุ่งเรืองการเงินรุ่งเรืองนะครับ
สิ่งใดที่ติดขัดอยู่ก็หมดไปหายไปนะครับ
ย้ายลาหูมาแล้ว สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากนี้ก็ขอให้แต่คนไทยทั้งประเทศเลย

โอเค เอ๊ะ บังเกิดเกิดขึ้นสามตัวตรงไหม
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุ
สาธุ

ใช่เอาวิธีที่ถูกต้องในการมูมาฝากค่ะ